ถ้า ดอมแล้วกัน

ยืนโบกรถอยู่ริมถนน

จอดรถกระจกลงแล้วถามก่อน

แล้วดูว่าเราเราสะดวกหรือเปล่า อ่า อ่าถ้า

เหมือนนี่เลยเหมือนรถคันนี้เลย

ตอนแรกก็อยากจะช่วยท่าน
แต่พอรับท่านขึ้นไปแล้ว
กระอักกระอ่วนใจเป็นอย่างยิ่ง ทำไมอะ พอดี
ไปบ้านที่แหลมฉบังศรีราชาชลบุรีมาก็บุกกลับมาได้แค่นี้ ไอ้จากนี้ไปหมอชิดไม่มีปัญหา เดี๋ยวก็คนนู้นคนนี้ได้แต่จากหมอชิดถึงศรีเชียงใหม่ห้าร้อยบาทมีครบคัน เช่ารถ โอเค โอเค โอเค
เข้าในป่าสองร้อยบาท มีครบครัน แต่ค่าอาหารไปจะออกจะถึงสองร้อยมีอยู่สิบบาท ก็โบกรถ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาตังค์ให้
เรื่อยๆจากบ้านที่แหลมฉบังตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเศษๆเพราะไม่มีค่าเดินทางพออย่างที่บอกอะ ทีนี้
จากเนี่ย หมอชิดเนี่ยใช้เต็มที่มันก็ขา

ไอ้ดูไอ้นี่ บ้าง สองร้อยเก้าสิบบาทเพราะซื้อกระดาษชำระก็หมดอะไรก็หมด สอง ร้อยเก้าสิบ
ที่มันจะถึงวัดนู่นขาดอยู่สองร้อยเก้าสิบบาท

เต็มใจไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ก็รับได้ โอ้โห ไม่

บันทึกเสียงนะ อันนี้เป็นเสียงสนทนา สนทนาได้ไหมเสียงของทางหลวงพี่ฝ่ายเดียว คุณได้ยินคุณผู้ชมได้ยินคำว่าสองร้อยเก้าสิบกี่ครั้งครับ อ๋อ ค่ะ อา

คือในคลิปนี้มีสี่ห้าครั้งฮะ
คือท่านก็พยายามจะบอกนะครับ

คุณผู้ชมตามในคลิปนะครับ

ตั้งใจจะถวายท่านสองร้อยบาท

แต่ว่าขับรถกันไปสักพักหนึ่ง

เธอก็เลยรู้สึกว่าเอาล่ะก็ไปส่งจนถึง

ปัจจัยสองร้อยบาทตามที่ตั้งใจ

นะครับคือเป็นพระจริงหรือพระปลอม

แต่เรื่องนี้กลายเป็นว่าจะเป็นบทเรียนของเธอแล้ว

พระที่เดินอยู่ริมถนนนะครับที่ท่านทุดงไป

คุณผู้ชมก็เอามาให้คุณผู้ชมได้พิจารณาครับ
ว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไง